มมัวเป่าคาถามหาไร
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส
แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลิกเป่าคาถา ในระหว่างที่หนุ่มนิวร้องปก
อะไรยังไงเนี่ยคือตรงนี้ยากอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
จังหวะอีกฮะจังหวะก็ยากเพลงนี้ซึ่ง

แต่ก็ต้องรอการตัดสินอย่างที่แท้จริง
นะคะนอกจากเกมจะมันและเข้มข้นยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
มีลุ้นด้วยนะคะอาจจะผิดคนเดียว
อาจจะ ชนะทั้งคู่หรืออาจจะไปทั้งคู่
อยากให้ไปได้ทั้งคู่นะครับ

เพราะว่ารู้ว่าทุกคนนั้นมีปัญหาเรื่องเงินทุนกันแน่นอน
เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกท่านนะครับ
ช่วยได้มากได้น้อยต้องอยู่กับความสามารถของแต่ละท่านด้วย

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า
บาท นักสู้นิวและนักสู้ก๊อตร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ทั้งสองต่างรอฟังผลด้วยความกังวลใจ
เพราะดูเหมือนจะมีบาดแผลระหว่างการร้องด้วยกันทั้งคู่
จะร้องได้หรือร้องผิดมาฟังผลกันครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
นักสู้นิวและนักสู้ก๊อต
ร้อง

ร้องผิดทั้งคู่เลย

แต่ละคนนั้นผิดตรงไหนกันบ้าง

ยอดเขาสูงขอตั้ง
ชวนเสียด
เป็นขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย

ท่องคำภาวนา

มากันได้แค่ยกที่สามนะครับ
วันนี้ทั้งสองท่านก็ถือว่าทำหน้าที่
กันอย่างเต็มที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน

วันนี้นักสู้ทั้งสองท่านนะครับ
รับเงินทุนสะสมหารครึ่งกันไปนะครับ

คนละหนึ่งหมื่นบาทครับ

นั่นคือความรู้สึกของทั้งคู่นะคะ

มั่นใจเลยว่าดูนักสู้ชีวิตทั้งสองคนของเราในวันนี้
คุณผู้ชมต้องรับรู้ถึงความรู้สึกว่า

แต่สุดท้ายถ้าเราสู้และเราเต็มที่ค่ะ
เราจะได้รับสิ่งดีแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
สู้นะคะทุกครอบครัวต้องสู้เหมือนอย่างสองครอบครัวนี้ค่ะคุณก๊อตแล้วก็คุณนิวค่ะวันนี้กลับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกับสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ก็มาติดตามนะครับว่าในคราวหน้าร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ของเราจะเป็นใครกันบ้างนะครับแล้วก็จะสนุกสนาน
แต่ละคนจะมีเรื่องราวแล้วก็ความต้องการ

กับร้องได้ให้ล้านนัก

ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่อง๓๒นะครับ

ถ้าอยากเติมพลังใจให้กันดูรายการของเราค่ะ
นอกจากดูรายการของเราแล้วอยากให้ดูอีกหนึ่งรายการค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ

เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดี
ขอบคุณค่ะที่ให้หนูเรียนเพราะว่าครอบครัวหนูเหลือความหวังของบ้านแค่คนเดียวที่จะได้เรียนต่อ
จะทำให้ดีที่สุดค่ะหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ อยู่กับปู่กับย่ามาตั้งแต่อายุสิบสามจนตอนนี้ยี่สิบสี่ปีแล้วอะครับ

ในการเป็นใบเบิกทางทำงานของเพื่อน

ตอนนี้คิดแค่ว่าอยู่กับปู่กับย่าแล้วเราก็มีเงินกิน
มีเงินจ่าย สำหรับรายจ่ายที่เรามี
ตอนนี้มันก็เหมือนเป็นความสุขแล้ว
นักสู้นิวและนักสู้ก๊อตร้อง

เมื่อร้องผิดทั้งคู่แบบนี้
หนุ่มนิวกับป้าก๊อตจึงต้องแบ่งเงินทุนสะสมไปคนละครึ่ง
แม้จะไม่ถึงฝั่งฝันแต่ก็ได้เงินทุนและมิตรภาพดีๆกลับบ้านไปด้วย
ไม่เป็นไรนะป้า
เดี๋ยวค่อยสู้กันใหม่ ครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตื่นเต้นไว้หน่อย โอเค จ้ะ

ครั้งหน้ามาดูกันว่าสองนักสู้ที่จะมาชิงเงินกันนั้นจะเป็นใครแล้วพบกันครับ

ร่วมบันเทิง เริงฤทัย
กับปอนเนี่ยไม่สบายเป็นอะไรบ้างคะ
ก็เป็นโรคหอบหืดค่ะแล้วก็เป็นโรครูขุมขนน้อย
เขาจะขี้ร้อนโดนความร้อนโดนแดดอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่มีเหงื่อ
แล้วตัวพี่เมย์เองป่วยเป็นอะไรคะ?
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ระยะที่สาม
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริม
เม และปังปอน ร้อง